ไปดูนาทีที่ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะคะ
ไปจับกลุ่มนะคะนายช่างโยธาอาวุโสสำนักงานเขตลาดกระบัง
เป็นการไปล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุด
ในขณะที่เรียกรับเงินสินบนจากผู้ขออนุญาตก่อสร้างค่ะ
เสื้อสีน้ำเงินนะ บอกเขามามารับไปเสียค่าธรรมเนียมคุณสุภัฒน์แล้วไปไขว่ทาง

คาหนังคาเขาคาโต๊ะทำงานเลยคุณกาย

ตำรวจซ่อนกล้องเอาไว้คือเป็นแผนที่เขาจะล่อซื้อไง

เพื่อที่จะบันทึกการทำผิดของในช่างโยธาอาวุโส
คนนี้อายุ ห้าสิบเก้า ปีแล้วนะคะ อยู่ที่สำนักงานเขตลาดกระบัง
คือเรียกรับสินบนแล้วก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทางตำรวจเขาสืบทราบว่า
ผู้ต้องหารายนี้มีพฤติการเรียกรับสินบนจากผู้ขออนุญาตก่อสร้างอาคาร
เพื่อที่จะออกใบอนุญาตก่อสร้างตามพรบควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อย
ก็จะให้ผู้ที่ขออนุญาตแก้แบบอาคารก่อสร้างหลายครั้ง
แล้วก็เรียกรับเงินห้าหมื่นบาท
อ้างว่าเดี๋ยวจะไปจัดการให้ได้รับใบอนุญาต
ผู้เสียหายเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไปร้องทุกข์กับปป.
ค่ะเพราะฉะนั้นทางตำรวจเนี่ยเขาก็เลยมีการวางแผนซ้อนแผนจับกลุ่ม
เอาเงินสดที่ในช่างคนนี้เรียกรับเอาไปให้แต่เขาก็จดตัวเลขอะไรไว้
ใช่ไหมคะซึ่งนัดกันที่โต๊ะทำงานตรงนี้แหละ
นัดกันที่โต๊ะทำงานของนายช่างเลยที่สำนักงานเขตลาดกระบัง
หลังส่งมอบเงินเสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ออกมาเลยค่ะนะคะ
ก็เข้าไปที่จุดส่งมอบเงินแล้วแสดงตัว
จับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลางเนี่ยมาแล้วค่ะ

ดูตัวเลขที่เงินเนี่ยก็ตรงกับตัวเลขที่ลงบันทึกประจำวันไว้
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจับได้คาหนังคาเขา
แต่เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับนะฮะกล้องแบบสองมุมเลยนะ
นะครับเห็นชัดเจน คราวนี้ไปไม่รอดครับ นะครับ ใช่ต้องเป็น หลักฐาน ต้องเป็นหลักฐาน นะคะ